สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันครับ
คุณผู้ชมครับตั้งแต่ช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาหลายพื้นที่ในประเทศไทยนั้นมีฝนฟ้าขนองตกอย่างต่อเนื่องนะครับ

บางจุดนั้นฝนตกติดต่อกันเป็นระยะเวลานาน

จนทำให้อุณหภูมิบริเวณดังกล่าวนั้นลดต่ำลง

ก็พบว่าเช้าวันนี้หลายพื้นที่ครับ
ได้สัมผัสอากาศเย็นหนาวกันอย่างต่อเนื่อง
และคาดการณ์ว่าจะเป็นแบบนี้ต่อไปจนถึงกลางสัปดาห์นะครับ
เกิดอะไรขึ้นกับสภาพอากาศเมืองไทยของเรานั้น
เดี๋ยวเรามาตรวจสอบมาพร้อมกันกับระบบพยากรณากาศ
ของไทยรัฐทีวีเจอเวเตอร์คอมพานีนะครับ
คุณผู้ชมครับสีน้ำเงินสีฟ้าที่เห็นอยู่นี้นะ
ก็คือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนนะครับ
ที่ตอนนี้ยังคงแผ่ปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ทั้งในพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
รวมถึงบริเวณทะเลจีนใต้อย่างต่อเนื่อง
คาดการณ์ว่าจะแผ่ปกกลุ่มแบบนี้ไปจนถึงกลางสัปดาห์นะครับ
นั่นก็หมายความว่ายังคงทำให้ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานนั้น
มีโอกาสที่จะอุณหภูมิลดต่ำลงได้อีกประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียต
และที่สำคัญตามยอดดอยยอดภูต่างบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ก็พบว่าในบริเวณดังกล่าวนั้นอากาศค่อนข้างที่จะหนาวนะครับ
จุดหนาวจัดดังนั้นใครที่จะเดินทางไปท่องเที่ยว
คงต้องดูแลรักษาสุขภาพเป็นพิเศษครับ
แต่ว่าช่วงกลางสัปดาห์ครับเพราะว่ามวลอากาศเย็นดังกล่าวนั้น
จะค่อยอ่อนกำลังลงนะครับถอยร่นกลับไป
อยู่ที่บริเวณทางตอนล่างของประเทศจีน
ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้อุณหภูมินั้นสูงขึ้นเล็กน้อย
แต่สิ่งที่ต้องเน้นย้ำก็คือเรื่องของสายหมอกครับ
อาจจะมีหมอกหนาเกิดขึ้นในบางพื้นที่
ดังนั้นการขับขี่สัญจรคงต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ
เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับสำหรับการคำนวณอุณหภูมิในวันนี้ครับ
พบว่ามีหนึ่งสิ่งครับที่อยากให้คุณผู้ชมได้ดูกันก็คือ
เรื่องของมวลอากาศหนาวนะครับ
สีฟ้านี่คือบริเวณที่มีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำกว่า สิบห้า องศาเซลเซียต
เช้าวันนี้พบว่าอากาศหนาวแผลลงมาอยู่เหนือประเทศไทย
มีบางส่วนครับมาแตะบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ทำให้วันนี้นั้นอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบห้า องศาเซลเซียต

ถ้าหากเราคำนวณต่อไปไปจนถึงเช้าวันพรุ่งนี้
อยากให้คุณผู้ชมสังเกตพื้นที่สีฟ้านะครับ
สังเกตว่ามีการแผลลงมาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน

ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้บริเวณพื้นที่ภาคอีสานนั้น
ในวันพรุ่งนี้อุณหภูมิจะลดต่ำลงอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ องศาเซลเซียต
นี่คือการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิที่เกิดขึ้น
ในระยะนี้เองคุณผู้ชมคงได้ติดตามการประกาศต่างจากกรมบุตุนิยมวิทยา
มีการแบ่งระดับสภาพอากาศแตกต่างกันออกไปนะครับ
ว่าจะเป็นอากาศหนาวอากาศค่อนข้างหนาวอากาศหนาวจัด
คุณผู้ชมเคยสงสัยไหมครับว่าแต่ละระดับสภาพอากาศนั้น
มีเกณฑ์ในการแบ่งอย่างไรบ้าง

อย่างแรกเนี่ยนะครับถ้าหากเป็นอากาศเย็นครับ
อุณหภูมิจะอยู่ที่ตั้งแต่ สิบแปด ไปจนถึง ยี่สิบสองจุดเก้า องศาเซลเซียส

ส่วนอากาศหนาวเนี่ยนะครับก็คืออุณหภูมิอยู่ที่
ไปจนถึง สิบห้าจุดเก้า องศาเซลเซียต
อากาศหนาวจัดก็คืออุณหภูมิต่ำกว่า เจ็ดจุดเก้า องศาเซลเซียสนะครับ
นี่คือเกณฑ์ในการแบ่งลักษณะอากาศ
แต่สิ่งสำคัญก็คือถ้าหากบริเวณใดก็ตามแต่
มีอุณหภูมิต่ำกว่า สิบสี่ องศาเซลเซียตติดต่อกัน สาม วัน
ก็จะประกาศให้พื้นที่เหล่านั้นเป็นพื้นที่ประสบภัยหนาว
ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือสิ่งที่เรานำมาย้ำเตือนกันในระยะนี้
โดยเฉพาะใครที่จะเดินทางไปสัมผัสลมหนาว
ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์คงต้องดูแลรักษาสุขภาพเป็นพิเศษนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ